บอลไทยกันบ้างล่าสุดครับสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย
มีการประชุมกันเพื่อวางกรอบในการทำงานกับทีมฟุตบอลทีมชาติไทยในทุกชุดครับ
พลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธ์ม่วงนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยพร้อมด้วยโค้ชซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองหัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมชาติไทยและนักฟุตบอลชุดแชมป์ถ้วยพระราชทาน
มารับเงินจากหนึ่งในบริษัทเอกชนที่ได้มอบเงินสนับสนุนจำนวนสามล้านบาท
นอกจากนี้นะครับพลตำรวจเอกสมยศยังได้เปิดเผยว่า
จะทาบทามนายขจรเจียรวนลผู้จัดการทีมชุดแชมป์คิงส์ครับ
ให้มาทำหน้าที่เป็นผู้จัดการทีมชาติไทยในชุดใหญ่
ที่เตรียมสู้ศึกฟุตบอลโลก สองพันสิบแปด รอบคัดเลือกรอบ สิบสอง ทีมสุดท้ายโซนเอเชียอีกครั้ง
เพราะเห็นว่าน่าจะเป็นคนที่เหมาะสมกับหน้าที่นี้มากที่สุดนั่นเองครับ เฉพาะอย่างยิ่งผมมีทีมงานที่ดีนะครับ ได้คุณขจรมา ได้ทาง True กับ ซี พี เป็น backup ได้โค้ชเกียรติศักดิ์กับทีมงานที่ลงตัว ผมเชื่อว่า เราจะสามารถทำงานร่วมกันได้ในอนาคต
แล้วก็อะไรที่ ทำแล้วหรือตัดสินใจทำแล้วถ้าเป็นสิ่งที่ทำให้ คนไทยแฟนบอลชาวไทยมีความสุข

แต่ว่าเมื่อให้ถึงเวลานั้นแล้วผมก็จะตัดสินใจอีกทีครับ

ยังได้มีการประชุมผู้จัดการทีมผู้ฝึกสอนทีมชาติไทยในทุกรุ่น
ทั้งเรื่องของการประสานงานกับทีมชาติในทุกชุดให้มีระบบ
โดยเฉพาะการเก็บตัวฝึกซ้อมและการเดินทางไปแข่งขันในต่างประเทศ
รวมถึงการวางกรอบการทำงานโดยเฉพาะเรื่องการประสานงานด้านต่างๆนะครับ
ทั้งด้านเอกสารด้านการเงินและด้านธุรการต้องถูกระเบียบชัดเจน
และมีการวางแผนอย่างเป็นระบบมีการหักภาษีหน้าที่จ่ายอย่างถูกต้องอีกด้วย
ส่วนความเคลื่อนไหวในตลาดซื้อขายนักเตะฟุตบอลไทยลีกเล็กที่สองนะครับ
ยอมรับว่าขณะนี้นะครับกำลังเจรจาซื้อขาดประกิจดีพร้อมจากบุรีรำยูไนเต็ดครับ
ซึ่งมีความเป็นได้สูงที่จะแลกตัวกับกรกฎวิริยะอุดมสิริแบ็คซ้ายของทีมที่มีข่าวมาโดยตลอด
ขณะนี้ครับการเจรจานั้นคืบหน้าไปมากพอสมควรแล้วคาดว่าอีก หนึ่งถึงสอง วันจะมีความชัดเจนในเรื่องนี้
ขณะที่สโมสร บี ซี เทโรศาสนานะครับนายการจันรัตน์ผู้จัดการทีมเปิดเผยว่าขณะนี้ทีมเตรียมที่จะคว้าตัวทาคาฮิโร่คาวามูระ
กองหลังชาวญี่ปุ่นนะครับที่เคยค้าแข้งอยู่กับสโมสร ที โอ ที เอส ซี ในสมัยที่ยังอยู่ในลีกสูงสุดคาดว่าจะมีความชัดเจนในเร็วๆนี้เช่นกันครับ